วันนี้หลายพื้นที่หลังจากที่เจอฝนที่โปรยปลายลงมาปกกลุ่ม
ทำให้อากาศเย็นลงอย่างเห็นได้ชัดโดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบน
ดังนั้นใครไปตอนนี้ตามยอดดอยยอดภูก็จะได้เห็นสายหมอกนะครับที่เข้ามาปกกลุ่ม

ถึงแม้ว่าตอนกลางวันอากาศจะร้อนแต่ว่ากลุ่มเมฆที่เข้ามาปกกลุ่มก็สามารถที่จะลดอุณหภูมิความร้อนได้ดีเลยทีเดียวนะครับ
ปัจจัยหลักก็เนื่องมาจากกระแสลมรวมไปถึงฝนที่เข้ามามีบทบาทกับเมืองไทยของเรานะครับ
ปัจจัยหลักที่คุณผู้ชมเห็นตอนนี้เนี่ยนะครับเป็นกระแสลมนะครับที่ถูกดูดเข้าสู่ศูนย์กลางของพายุนะครับ
เป็น พายุที่ก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับมีการก่อตัวขึ้นและขณะนี้เคลื่อนที่ขึ้นฝั่งประเทศจีนไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ก็จะมีพายุก่อตัวในจุดดังกล่าวอย่างต่อเนื่อง
นั่นก็หมายความว่าก็จะทำให้กระแสลมเนี่ยนะครับที่พาดผ่านเมืองของเรายังคงมีความรุนแรงนะครับ
จุดที่เป็นแนวปะทะก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอันดามันภาคตะวันออกตรงนี้ก็จะมีความรุนแรงของคลื่น
โดยเฉพาะจุดที่มีฝนตกก็จะทำให้คลื่นสูงมากกว่าสามเมตรนะครับ
ใครจะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
โซนที่จะได้รับผลกระทบเยอะหน่อยเนี่ยนะครับก็คือโซนที่เป็นหางของพายุครับ
ก็คือบริเวณพื้นที่ภาคเหนืออีสานตอนบนนะครับรวมไปถึงบริเวณตอนกลางประเทศไทย
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่ามีจังหวัดไหนบ้างที่จะต้องเตรียมรับมือกับสถานการณ์ฝนที่มีโอกาสเกิดขึ้น
ภาคเหนือเนี่ยนะครับอาจจะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าตกมาต่อเนื่องตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้ว
แล้วก็สุดสัปดาห์นี้ต่อเนื่องไปจนถึงต้นสัปดาห์หน้ายังคงรับมืออย่างต่อเนื่อง
โดยเฉพาะที่จังหวัดพะเยา น่าน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก เพชรบูรณ์ ตาก เชียงราย ลำพูน ลำปาง เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอนนะครับ
ภาคอีสานก็มีอุดรธานีเลยหนองคายหนองบัวลำพูบึงกาฬสกลนครนครพนมมุกดาหารและอุบลราชธานีครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับมีราชบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรีอุทัยธานีชัยนาทนครสวรรค์ลพบุรีแล้วก็สระบุรีครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนครนายกปราจินบุรีสะแก้วจันทบุรีและตราดครับ
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยมีชุมพรประจวบสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงและสงขลาครับ
อันดามันส่วนใหญ่นั้นก็ตกแถวบริเวณระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลครับ
กรุงเทพมหานครโอกาสการตกของฝนอยู่ที่ประมาณร้อยละสี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่

ใครจะวางแผนทำกิจกรรมต่างก็ติดตามกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ